ศาสนาทั้งปวงเป็นเรื่องของความเชื่อและความเห็นถูกเห็นผิดวัฒนธรรมจึงมีความผูกพันอยู่กับศาสนา
ประเทศไทยตั้งอยู่กลางวัฒนธรรมของจีนซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกและวัฒนธรรมของอินเดียซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตก
ซึ่งก็ไม่เป็นที่บ่งชัดว่าเพราะอะไรที่คนไทยยอมรับเอาวัฒนธรรมของศาสนาพุทธและวัฒนธรรมของศาสนาฮินดูมากกว่าวัฒนธรรมของจีน
วัฒนธรรมของชนชาติอื่นที่คนไทยรับมานั้นน่าจะได้ผ่านการเลือกเฟ้นของคนไทยมาแล้วในอดีตด้วยน้ำมือและด้วยน้ำใจของคนไทยทำให้สิ่งนั้นมีลักษณะเป็นไทยขึ้นมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้กลายเป็นวัฒนธรรมไทยโดยสมบูรณ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน